มาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการผ้าเหลืองกันต่อนะครับ
ก่อนหน้านี้มีศรีกาอ้างว่าเกจิดังข่มขืน
เป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอนาด้วงที่จังหวัดเลยนะครับ
แต่ว่าทีนี้เจ้าอาวาสรูปนั้นก็ออกมาโต้ข่าวนี้เหมือนกัน
โดยบอกว่าท่านไม่ได้เป็นคนทำอาตมาไม่ได้เป็นคนทำ

กลายเป็นเรื่องเป็นราวที่ต้องมีการตรวจสอบกันอยู่นะครับ
จากกรณีที่หญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวจังหวัดวังสะพุง
ขออภัยชาวอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
เข้าร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเลยนะครับ
ว่าถูกเจ้าอาวาสวัดดังในอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยข่มขืน
หลังเจ้าอาวาสทักว่าโดนคุณสัยต้องทำพิธีไล่ผีออก
จากนั้นเจ้าอาวาสเอาน้ำมันร้อยแปดจบมาทาทั่วร่างกาย
รู้สึกว่าหมดเรี่ยวหมดแรง
และเจ้าอาวาสใช้กำลังปลุกปล้ำล็อกคอเอามืออุดปาก
และข่มขืนหญิงสาวรายนี้จนสำเร็จความไคร้ไปถึงสองครั้ง
หญิงสาวคนนี้แจ้งความไว้ที่สพนาด้วง
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือปีนี้แหละครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่หญิงสาวคนนี้แจ้งความ
เจ้าอาวาสได้ออกมาชี้แจงออกมาโต้กลับ
กลายเป็นหนังคนละม้วนกันเลยนะคุณนะ
เจ้าอาวาสโต้กลับแบบนี้บอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
อาตมามีพยานหลักฐานผู้เสียหายเป็นคนทาน้ำมันตัวเองด้วยซ้ำ
อาตมาไม่ได้ทาน้ำมันเลยอาตมาขอพูดความจริงเชื่อมั่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนาจะไม่ยอมแปดเปื้อนโดยเด็ดขาด
ที่วัดมีการอาบน้ำมนต์จริงและคืนนั้นจู่ศรีกาคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้น
มีคนมาอ้อนวอนให้ช่วยรักษาให้อาตมายืนยันไม่ได้ให้เข้ากุฏิเลยนะ
ไม่อยากจะพูดอะไรมากขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ส่วนผลตรวจดีเอนเอออกมาว่าอสุจิในช่องคลอดศรีกาเป็นของอาตมา
อัตมาขอไปให้การในชั้นศาลและขอปฏิเสธเรื่องนี้
ศรีกาปั้นน้ำเป็นตัวพระอาจารย์เหมือนถูกวางยาด้วยซ้ำ

พระอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสโต้กลับมาแบบนี้
แต่ล่าสุดมีหญิงสาวอีกรายออกมาแฉพฤติกรรมความไม่เหมาะสมของเจ้าอาวาสรูปนี้อีกแล้วนะครับ
โดยหญิงสาวรายนี้เล่าให้ฟังบอกว่าตนกับเพื่อนผู้หญิงอีกสามคน
เคยไปเที่ยวถ้ำที่วัดแห่งนี้แล้วเจอเจ้าอาวาสรูปนี้แหละ
ทักว่ามีสิ่งไม่ดีติดตัวสี่สิ่งไม่ดีตามมา
มีเคราะห์มีเคราะห์ไม่เป็นมงคลต้องทำพิธีไล่ออกจากตัว
จากนั้นก็พาเดินเข้าไปในถ้ำบนเขา เมื่อไปถึงนะเจ้าอาวาสก็ให้เข้ามานั่งใกล้ๆ
ทำพิธีครั้งละคนทีละคนทีละคนก่อนจะลูบคลำร่างกายแล้วก็จับหน้าอก
ทุกคนโดนแบบเดียวกันหมดแต่ไม่กล้าโวยวายหรือขัดขืน
เพราะในถ้ำมืดมากกลัวพระรูปนี้จะทำอันตรายไง
หลังจากเกิดเรื่องไม่กล้าบอกใครเพราะคนในหมู่บ้านต่างเคารพสัทธาพระรูปนี้มากนะครับ
เพราะจริงคุณตอนที่เจ้าอาวาสออกมาชี้แจงตั้งแต่ครั้งนั้นนะ
คนในวัดบอกก็ยังไม่เชื่อคนชาวบ้านนะบอกไม่เชื่อ
เพราะเจ้าอาวาสรูปนี้เป็นผู้สร้างวัดและสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่วัดแล้วก็ชาวชุมชนด้วยนะครับ
ใช่คือชาวบ้านเองก็เลื่อมสายศรัทธาในเจ้าอาวาสนี่แหละค่ะ
ใช่นะครับนอกจากนี้นะครับยังมีหญิงสาวอีกหลายคน
ที่ถูกกระทำแบบนี้ออกมาแฉพฤติกรรมของเจ้าอาวาสส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นนะครับ
แม้กระทั่งหญิงสาวที่มีอาชีพเป็นแอร์โฮสเตจบางคนที่กลับมาบ้านแล้ว
ทำพิธีสะดอกเคราะห์ก็ถูกเรียกเข้าไปในกุฏิ
แล้วก็ถูกเจ้าอาวาสกระทำชำราวแต่ก็ไม่กล้าบอกใครเช่นเดียวกันนะครับ
เรื่องนี้ก็ร้อนถึงสำนักพุทธแหละฮะด้านของนายทรงพุชรินผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาจังหวัดเลย
ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบโดยมาพบกับเจ้าอาวาสเพื่อสอบถาม
และก็จะไปหาบรือกับเจ้าคณะอำเภอนาด้วงในขั้นตอนหลังจากนี้
เจ้าอาวาสก็เปิดเผยกับสื่อแล้วครับว่าวันนี้เวลาตีสี่จะทำการลาศิกขา
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและออกมาต่อสู้คดีให้ถึงที่สุด
ตามที่เจ้าอาวาสบอกจะต้องต่อสู้คดีในชั้นศาลให้ได้นะครับ
อาตมาก็จะปฏิเสธเพราะเข้าใจว่าเรื่องนี้เนี่ย
ถูกใส่ร้ายไม่รู้ว่า ดี เอ็น เอ หรืออสุจิมาจากไหน
และอาตมาก็ขอยืนยันว่าอาตมานี่แหละโดนวางยาจากศรีกาด้วยซ้ำนะครับ
ขณะที่แม่ของหญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่เข้าร้องทุกข์ต่อศูนย์ดำรงธรรม
ก็เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าวทั้งน้ำตานะครับบอกว่าหัวอกคนเป็นแม่
แม่เจอสิ่งที่ลูกโดนกระทำไม่มีทางที่แม่คนไหนจะรับได้
แม่เองก็ขอต่อสู้คดีให้ถึงที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ
ควรจะอยู่ในท่าเรืองแล้วค่ะสมควรจะสึก เพราะว่ามันไม่ดีแล้วค่ะทำแบบเนี้ย มันเป็นไม่ดีค่ะผูกครอบครัวไหนเขาก็เจ็บเขา
เขาปวดนะคะ
มาลูกใครใครก็เจ็บอะค่ะเลี้ยงมากว่าจะโตจะใหญ่ ทำแบบนี้มันเสียใจค่ะหัวอกคำว่าเป็นแม่ ถ้าดำเนินการอะไรได้
จะขอให้ท่านนักข่าวหรือสื่อรางวัลทั้งหมดขอช่วยให้ความเป็นธรรมกับลูกฉันคนนี้ด้วยค่ะ
ที่หญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีผู้เสียหายนะครับ
ก็เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าวของเราผ่านทางโทรศัพท์บอกว่า
ความจริงก็คือความจริงใครทำอะไรไว้ต้องได้อย่างนั้น
ดีใจที่คนที่กระทำกับตนเองจะศึกออกมาจากการเป็นพระซะ
หากจะมาขอขมาก็ไม่ยอมรับการขอขมา
และฝากถึงผู้เสียหายคนอื่นที่โดนกระทำ
ให้กล้าพูดให้กล้าออกมานะครับ
เพื่อเรียกร้องสิทธิให้กับตนเอง
แล้วก็ตรวจสอบเรื่องราวในวงการผ้าเหลืองนะครับ